อ่านความสัมพันธ์เมื่ออ่านสัมพันธ์เมื่ออ่านสัมภาษณ์

นะว่า เลิกกับห่างกันเออ

ก็พยายามอยู่ค่ะยังประคองกันอย่างนี้ไปได้อยู่
ตรงวงเล็บนี่แหละ ยิ้มอ่อน ยิ้มอ่อน
แสดงว่าสถานการณ์ห้าสิบ หกสิบ ห้าสิบ ห้าสิบไม่รู้ค่ะยังไม่มีคำตอบ
มีคนลุ้นคู่ให้แต่งทั้งคู่ให้แต่งงานสักทีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องลุ้นค่ะ
ไม่ต้องลุ้นค่ะยังมีอีกหลายคู่ให้ลุ้น
ไม่เคยคาดหวังไม่มีแบบในจินตนาการด้วย
เพราะว่าเราก็เห็นกันเป็นเพื่อนกันมาตลอดเลย
ตึงมากแม่ตึงมากนะแม่อยากจะบีบมือให้กำลังใจ
อ่าเนี่ยนะฮะ สิบสี่ปี ล่าสุดนะครับคุณแต้วเองก็เหมือนกับ
ก่อนหน้านี้ก็คือจะมีคนไปเป็นกระแสไป ต่อว่าต่อ ขาน ถามอยู่ เรื่อย เออ
ว่าเอ๊ะตกลงยังไงกันแน่ทำไมถึงได้ถึงพูดแบบนี้
อะไรอย่างเงี้นะฮะล่าสุดคุณแต้วเนี่ยก็เหมือนแบบ
ไม่ได้แคร์กระแสข่าวที่ว่าข่าวเลิกกันสักเท่าไหร่นะฮะ
แถมงานนี้ยังเดินหน้าโชว์สเต็ปแดนซ์เทพนะฮะลงไอจี
พร้อมกับแคปชั่นว่าโอ้ดิวตี้ โอ้โห ช่วยชาติอยู่ค่ะ
อยู่บ้านเพื่อหยุดโรค อยู่บ้านอ่าเนี่ยอ๋อขอโทษทีผมออง On duty

อย่าใส่หน้ากากไปถึงลูกตาสิ เออ
บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ

งานนี้ก็ทำเพื่อนในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลย
มีคนเรียนแบบนั้นน้องพรีมเขาก็ทำนะ
เขาใส่แอปนี้แล้วเขาเต้นแล้วมันจะเหมือนเต้นกันหลายคน

ตรงนี้มันบางสายตาพี่ไหม นี่ดูเดี๋ยวนี้มาแนวนี้แหละจ้ะน้อง

กำลังแบบคนนิยมเต้นแบบนี้เยอะมาก
ที่มีหลายคนอยู่ในภาพเดียวกันอย่างนี้

ช่วงนี้คนอยู่บ้านไงพี่ก็หาอะไรเล่นกัน

เก่งจริงนะตั้งแต่ไปคอนเสิร์ตพี่เบิร์ตมา
เขาก็ฝึกเต้นตลอดนะกับคุณครูเนาะ